คนเนี่ยก็เจอพิษสุราเหมือนกันฮะจนเมาหนักครับทีนี้เมาหนักอยู่ๆเอาขวดโซดาเนี่ยทุบทุบแล้วมันบาดมือตัวเองทีนี้เพื่อนๆก็จะพาไปส่งโรงพยาบาลปรากฏเขาอาละวาดอยู่กลางทางคุณผู้ชมฮะ กระโดดกัดเพื่อน อ้าว เฮ้ย
แปลงร่างซะแล้วแล้วเมื่อกี้เห็นไหมจ้องจะไปกัดใครจะไปกัดกู้ภัยอีก
กู้ภัยพยายามที่จะมาช่วยจะไปกัดเขาอีกนะฮะ
กระทืบผมมาล่ะ ผม ผมผมว่าสจสมเลย นั่งลงก่อน พี่มาท้าผมทำไมเนี่ย เออ สจสมมาผม ไม่เรียกผมมาช่วยพี่อะเนี่ย ผมมาช่วยพี่ ใจเย็น

เงียบเลยนะ แล้วพี่ให้เขาจบไม่จบ ตีไม่เตะ ไม่มีใครเตะพี่หรอกไม่มีใครทำพี่หรอก ตำรวจเป็นพยานผมว่า ได้ไหม พี่ดูเขาดิพี่ดูแผลก่อนได้ไหมอ่า ให้เขาดูแผลก่อนพี่มาเลยมาผมดูให้พี่ ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรเลยเนี่ย
นี่แหละฮะอารวาสใหญ่เลยนะฮะสำหรับคนนี้นะฮะ
คือเมาหนักแล้วครับนายธรรมนูลแก้วไซยุ่นนะฮะ
ด่าทั้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยเดือดร้อนถึงตำรวจต้องเข้า
นั่งดื่มเหล้ากันด้วยกันนี่แหละฮะทีนี้โอ้โหธรรมนูลเนี่ย
ทำไมไม่รู้อยู่ไปหยิบขวดโซดามาทุบ
แล้วมันแตกคามือเศษแก้วก็บาดมือเพื่อน
จะพาไปส่งโรงหมอเพื่อทำแผล
ระหว่างทางนะขับรถมาตามถนนเทพรัฐนะฮะ
นายธรรมนูพยายามยื้อแย่งพวงมาลัยซะงั้น

และสุดท้ายมันเสียหลักชนขอบทางจริง
แล้วทีนี้ธรรมนูลก็ไม่รู้นึกหมั่นเขี้ยวอะไร
กัดเพื่อนคุณกัดแขนเพื่อนงับแขนเพื่อนซะงั้น

จอดรถกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่ห้ามปรามอยู่นาน
ต่อมาเจ้าหน้าที่กู้ภัยผ่านมาประสบเหตุเข้า

แต่ธรรมนูลก็คลั่งอีกนะฮะ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยโชว์แขนให้ดูมีไหม